มีลุงเจ้าของสวนยางพาราคนหนึ่ง
ถูกพบเป็นศพถูกฆ่าปาดคอ
อยู่ที่สวนยางของแกเจอศพเนี่ยค่ำเมื่อวาน

นะฮะแต่พอย้อนไปช่วงบ่ายก่อนจะเจอศพเนี่ยนะ
เขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นนุ่มในหมู่บ้าน
ติดยงติดยาเมื่อวานเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยคลุมคลั่งอลวาด
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของชาวบ้านเขา

เนี่ยมึงยานตายอะสติมึงมีบ่พอเปิดพึ่งได้แล้ว ย้อนอายแล้วมึงอะบุยับฟังยัง
เกตคนดีๆมึงจำไม่ได้แล้ว ไปค่อยๆไปค่อยๆไปให้กู ตรงนี้หน่อยดักตรงนี้เนี่ย

มัด มัดมัด จำไว้จำไว้จำไว้จำไว้บ่ตาย อืมอืมอืมบ่

เนี่ยคือแก้ผ้า นะคลุ้มคลั่งเดินอยู่บนหลังคาบ้านชาวบ้านเนี่ยแล้วลื่นตกลงมา
ชาวบ้านก็ช่วยกันล็อกเอาไว้แล้วก็แจ้งตำรวจให้เอาตัวไปสงบสติอารมณ์
เกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำร้ายใครเข้า ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทอง
จังหวัดพิศนุโลกนะฮะ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ แล้วตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยไปเจอ
ศพเจ้าของสวนยางคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคออยู่ฝีมือของนายคนนี้นี่แหละ
ไปฆ่าปาดคอเข้ามาแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่านายคนนี้ไปทำอะไรมา
รู้แค่ว่าคลุ้มคลั่ง ลักษณะเมายาเสพติด นายณัฐพงศ์พรหมภาพนะครับ
อายุยี่สิบสี่ปีนะฮะชาวบ้านก็ช่วยกันล็อกไว้นี่จับตัวล็อกเอาไว้นะฮะ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปจากนั้นไปดูภาพตอนค่ำเมื่อวานนะฮะ
อันนี้ตอนบ่ายเมื่อวานนะตอนที่จับตัวนายนัทพงศ์นะฮะ
แต่นี่ตอนหนึ่งทุ่ม ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ ว่าเจอในทวนโสพรมอายุห้าสิบเจ็ดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้านในสวนยางพาราในพื้นที่บ้านใหม่พนมทอง
บนบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ทวนเนี่ยนะฮะแกเสียชีวิตสภาพศพมีบาดแผลถูกฟันด้วยของมีคม
ตามร่างกายหลายแห่งแต่ที่คอเนี่ยมีลักษณะถูกปาดคอด้วย
หูซ้ายก็ขาดนะมีคราบเลือดเต็มตัวไปหมดเต็มหน้าด้วย
แล้วเจอปืนกระบอกหนึ่งที่ตกอยู่แถวนั้นด้วย นี่นะฮะหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ภรรยาเนี่ยหลังจากทราบข่าวนะมาที่สวนยางนะครับ
ภรรยาลุงทวนบอกว่านี่ออกตามหาลุงทวนทั้งวันนะ อืม
ว่าเอ๊ะทำไมแกไม่ยังยังไม่กลับบ้านนะครับ
มาเจออีกทีเอาเป็นศพเลยยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
เจออีกทีก็เสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยไล่ย้อนไปนะฮะเพราะว่าท่านผู้ชมฮะ
ปีนหลังคาบ้านชาวบ้านแก้พ่งแก้ผ้า
ชาวบ้านบอกว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะเพราะก่อนจะมาปีนหลังคาบ้านของเขาเนี่ยมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกระหว่างทางเขาขี่จักรยานยนต์มา
อยู่ดีนัทธพงศ์เนี่ยโผล่ออกมาจากข้างทางถือมีดเปื้อนเลือดด้วย แล้วเอามีดขู่เนี่ยบอก ไปไหนเดี๋ยวพี่ไปด้วย
เขาบอกเขาก็กลัวเขาก็ยอมให้ซ้อนท้ายจักรยานยนต์มา
พอเขามาเนี่ยคือตอนนั้นเขาบอกผมไปแค่ลงยางนะ
นัทพงศ์ก็บอกไปอ่านี่ฮะแล้วเขาก็ลงไป

นันทพงศ์นะนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ชาวบ้านมาที่โรงงานรับซื้อขี้ยาง
ซึ่งห่างจากบ้านของลุงทวนผู้ตายห้าร้อยเมตร
เห็นไหมฮะแสดงว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยของเหตุนะ
นัทพงศ์เนี่ยถือมีดเปื้อนเลือดนะ
บอกขอลงตรงนี้นะฮะแล้วมานั่งที่เก้าอี้นะ
คนงานที่ โรงยางเขาก็ถามนี่คนที่ไหนเนี่ย
เขาบอกนัทพงศ์ตอนนั้นบอกคนประเทศไทย
แล้วไม่นานนะฮะนั่งอยู่นัทพงศ์ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเสร็จลุกขึ้นถอดกางเกงอีก
ในมือยังถือมีดเปื้อนเลือดติดตัวตลอดเวลา
นี่ถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้วบ่ายเมื่อวานนะฮะ
นี่ครับในมือยังถือมีดนะฮะ
เสร็จแล้วก็ทีนี้เริ่มโอ้นี่ถอดกางเกงเห็นไหมอ่า
นี่กางเกงชั้นในอีก หมดเลย ถอดหมดเลย
นี่เขาจูงลูกจูงหลานเดินหนีแล้วเห็นไหม นี่แล้ว ค่ะ
เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ กางแขน พร่ำเพ้อนะครับ นะ
แล้วก็ตะโกนบอกคนแถวนั้นบอกมึงใส่กางเกงกันทำไมเนี่ยต้องถอดแบบนี้
โอ้โหนี่เจอหมงเจอหมานี่เห็นไหมฮะ
เขาก็ไม่ฟังแล้วเดินไปกระโดดขึ้นรถกระบะ

นี่นั่งอยู่อย่างนี้นะฮะมีรถกระบะแถวนั้นกระโดดขึ้นรถกระบะเขาก่อน
เห็นไหมฮะนี่เด็กเขาก็หรือว่านี่คนแถวนั้นก็หนีกันหมดแล้ว
กระโดดขึ้นรถกระบะเขาเสร็จเนี่ย ไปกระโดดขึ้น
ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านเขาต่อ อ่า ค่ะ นี่รถกระบะนะฮะ
คือสุดท้ายเนี่ยก่อนจะมาตรงนี้เนี่ยไปไปฆ่าลุงทวนแกมาฮะ
แล้วเดินถือมีดเปื้อนเลือดมาแล้วมาเจอจักรยานยนต์เขาก็
ก็ขู่เขาบอกไปด้วย ถามจะไปไหนบอกเนี่ยผมจะมาโรงยางก็
ก็มาลงกับเขาอะ พอมาลงโรงยางของเขาก็มานั่ง
แล้วก็เนี่ยฮะแก้ผ้าแก้ผ่อน แต่น่ากลัวมากเพราะว่าในมือถือมีดอยู่ตลอดเวลาเลยนะพี่อุ๋ย
ใช่เปื้อนเลือดด้วยค่ะจากนั้นก็ไปปีนขึ้นหลังคา
พอปีนขึ้นหลังคาบ้านชาวบ้านเนี่ยนี่อันนี้ตอนที่ตกลงมาแล้วตอนที่ตกลงมาแล้วเห็นไหม
เขาก็เรียกตำรวจมาจับพอตำรวจมาจับอ้าวทำไมมีมีด
เลือด ไล่ไปไล่มามีชาวบ้านบอกนี่เห็นเขาถือมีดเปื้อนเลือด เรียกให้จอดจักรยานยนต์ขี่มาให้จอดแล้วก็ซ้อนท้ายมาด้วยนี่ฮะ สุดท้ายโอ้โหนี่ฮะ
แต่ว่ามาเจอศพตอนหลังไงตอนทุ่มนึงที่ว่าเมียเขาตามหาลุงทวนไม่เจอ มาเจอศพก็ที่สวนยางของแก
ถูกจับมัดกับเสาเหล็กเอาไว้ก่อนนะแต่นั่งแบบ เออ คือเรียกว่าหลอนยามาเลย นั่งยิ้ม
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ ที่พิศนุโลกนะฮะตะบนบ้านกลางอำเภอวังทอง
วันนี้ตำรวจคุมตัวนัทพงศ์มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนะ ส่วนวันนี้คุมตัวมาทำแผน
นี่นะฮะ คือนัทพงศ์เนี่ยสารภาพว่า ทำร้ายลุงทวนนะฆ่า
ลุงทวนแกจริงอ้างว่าโมโห ที่ลุงทวนเนี่ยมาพูดจาสั่งสอน
นี่จุดแรกนะครับนัทพงศ์เนี่ยมาชี้จุดนะ ที่ แทงนะแล้วก็ปาดคอ
ลุงทวนแกจะเสียชีวิตนะครับ ที่บ้านในสวนยางพาราของลุง
ทวนแกนะครับ คือมาถึงนัทพงศ์ก็ นั่งพนมมือยกมือไหว้

ก็พอจะสิ้นฤทธิ์ยาแล้วล่ะ เขาอ้างว่าตอนแรกเมื่อวานนี้เนี่ย
เขามากระท่อมของตากับยายเขาก่อนเขาอยู่กับตากับยายนะซึ่ง อยู่
ไม่ไกลจากบ้านของลุงทวนหรอกนะ จะมาขอเงินตากับยายแต่ตากับ
ยายเนี่ยไม่ให้เงินแล้วก็ไล่เขาออกมาเขาก็เลยเดินมามาถึง
กระท่อมของลุงทวนอ้างว่ามาเจอลุงทวนก็นั่งสูบกัญชาด้วย
กัน แล้วระหว่างนั้นลุงทวนก็สั่งสอนเขา บอกว่าถ้าทำตัวแบบ
นี้เนี่ยมันจะไม่เจริญนะ ถ้าประพฤติตัวแบบนี้ยังไงมันก็ จะ
ลำบาก เขาอ้างว่าลุงทวนก็ยังพูดจาเสียดสีเขาอีกหลาย
อย่างเลยไม่พอใจ เอามีดปังตอของลุงทวนนี่แหละที่แกเอา
หั่นกัญชาเนี่ย ฟันไปทีนึง ตอนนั้นลุงทวนแกก็ยกมือไหว้ร้อง
ขอชีวิต แต่นายนัทพงศ์บอกว่ายังโมโหอยู่นะไปหยิบปืนของลุงทวนมาที่มีปืนตกอยู่กระบอกหนึ่งอะ
เอามาจ่อยิงลุงทวนแต่กระสุนมันด้านยิงไม่ออก ก็เลยเอามีดเล่มเดิมอะฟันซ้ำลุงทวนไปอีกนะ
ปาดคอด้วย แล้วก็ฟันถูกหูซ้ายแกจนหูขาดด้วย พอแกเสียชีวิตก็หนีไป ค่ะ
รุนแรงไปหน่อยครับ ผมจำไม่ได้ครับ ต้องเจอด้วยตัวเองครับ เขาพูดว่า โอ้โห อ้างว่า พูด
ขนาดนี้นะเมายงเมายา นี่ท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณแซคนัทวินไปเจอชาวบ้านนะที่ถูก
นายนัทพงศ์เนี่ยถือมีดขู่แล้วบอกขอขึ้นจักรยานยนต์ไปด้วย
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อของมาขี่รถจักรยานยนต์จะกลับโรงยาง
อยู่นัทธพงศ์เนี่ยกระโดดออกมาจากข้างทางถือมีดเปื้อนเลือด
แล้วชี้มาเลยบอกจะไปไหนไปด้วย
ตอนนั้นเขาก็กลัว ก็ต้องยอมให้ขึ้นรถมาด้วย
นี่ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลย

แต่ผมเห็นตรงมีดเขาแล้วว่ามีเลือดมีคราบเลือดอยู่

เขาขู่จะฆ่าจะอะไร ไม่
ไม่ครับผมถามว่าพี่จะไปลงไหนครับ
มึงไปไหนกูไปนั่นเนี่ย

เขาก็สงสัยแบบระแวงตัวมั้งครับน่าจะ
หล่อนหน่อยลุกขึ้นมาถอดเสื้อผ้า

ทีนี้เขาก็ขึ้นถือมีดอันนึง
มึงคนไทยด้วยกันเปล่ามึงคนไทยด้วยกันเปล่า ก็เลยคั่งเลยทีนี้ โอ้โห คิดถึงภาพ
แล้วเสียวแทนจักริดเลยนะ คือตอนนี้นัทพงศ์นั่งซ้อนท้ายอยู่มันปาดคอขึ้นมา

กันนะฮะท่านผู้ชมครับ เพื่อนบ้านของนัทพงศ์ผู้ต้องหานะครับ
เล่าให้เราฟังแบบนี้ครับบอกว่านัทพงศ์เนี่ย
ความจริงเพิ่งกลับมาอยู่บ้านในพื้นที่ที่นี่ได้แค่ห้าวันเท่านั้น
หลังจากที่ทะเลาะกับเมียนะครับ
ก็เลยมาอยู่ที่ตะบนบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
บ้านตาบ้านยายส่วนพ่อกับแม่ของนัทพงศ์ตายไปนานแล้ว
ตากับยายก็มีสวนยางนะครับซึ่งบ้านที่สวนยางของตากับยาย
อยู่ติดกับสวนยางของลุงทวนนั่นแหละที่นายนัทพงศ์เนี่ยไปฆ่าเขา
คือนัทพงศ์เนี่ยตอนที่กลับมาที่หมู่บ้าน
หลังจากทะเลาะกับเมียมาอยู่กับตากับยายเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าเขาก็มาบอกว่าเขาจะบวชอยากจะบวชอ่า
เมื่อวานนี้ก่อนจะก่อเหตุยืมจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ขี่ไปวัดไปหาเจ้าอาวาส แต่ที่วัดเนี่ยท่านเจ้าอาวาสท่านบอกว่าบวชให้ไม่ได้หรอก
เพราะว่าตรวจปัสสาวะแล้วเนี่ยปัสสาวะโยมเป็นสีม่วง
โยมเสพยาเสพติดก็ไม่ได้บวชนะฮะ
แล้วตั้งแต่มาอยู่เนี่ยสี่ห้าวันเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
ก็ดูอาการปกติไม่ถึงขั้นหลอนเหลินอะไรนะ
เมื่อวานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
แต่ ชาวบ้านบางคนบอกความจริงนัทพงศ์เขามีอาการแปลกตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว
มีอาการเหมือนกับคนที่มีอาการทางจิตประสาทชอบหาเรื่องชาวบ้านเป็นประจำ
เคยถูกจับส่งสถานพินิษฐ์มาแล้ว พอออกมาก็ไปมีครอบครัว
แล้วก็เนี่ยฮะมีปัญหากับครอบครัวก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านเดิม
แล้วก็มาก่อเหตุส่วนศพของลุงทวนนะครับ
วันนี้ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านน้ำรินนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ภรรยาของลุงทวนบอกว่าปกติสามีจะไปอยู่กระท่อมที่สวนยาง
ไปรอบหนึ่งก็สิบวันแล้วจะกลับมาที่บ้าน
ถามว่ารู้จักกับนัทพงศ์ไหมผู้ต้องหาเนี่ย
ก็รู้จักกันตามปกตินั่นแหละคนหมู่บ้านเดียวกัน
ตอนที่นัทพงศ์เพิ่งกลับมาอยู่ในหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเคยประกาศเสียงตามสาย
เพราะนัทพงศ์เนี่ยเขาจิตใจไม่ค่อยปกติ
คือญาติบอกก็ยังสงสัยอยู่
ว่าเออความจริงก็ไม่ได้สนิทกันอะไรมากมายเนี่ย
ทำไมอยู่ดีเนี่ยถึงไปนั่งอยู่กับลุงทวนในบ้าน

กันหลอกไปไปมามามันถึงจะมาเนี่ย อืม เคยอยู่ เคยเห็นเขามาก่อนไหม
ผ่านแต่ไม่สนิทกันไปไปมาเฉยก็มาอยู่กับตากับยายเขา มีอาการทางประสาทแต่ตอนนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผู้ใหญ่ก็ประกาศว่ามันมา
ทีนี้มันไม่ได้มีข่าวเศร้าแค่เรื่องลุงทวนนะฮะในครอบครัว
เพราะว่าพอทางครอบครัวเขาทราบข่าวว่าลุงทวนแกถูกฆ่าเสียชีวิตเนี่ยฮะ
มีญาติที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะชื่อป้าจำปีอายุหกสิบปี
ทราบข่าวแกก็อาการโรคหัวใจกำเริบ แล้วก็ช็อกเสียชีวิตตามไปอีกคนนึง
ท่านผู้ชมครับทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายนัทพงศ์นะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
พลโนตรีธวัฒน์วงสง่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิศนุโลกบอกว่า
นายนัทพงศ์ผู้ต้องหาเพิ่งเดินทางมาอยู่ในพื้นที่ได้ไม่กี่วันนะ
บอกว่าจะมาขอบวชพระ แล้วก็ไปอ้างว่าทางวัดเนี่ยไม่ให้บวช
เรียกเงินค่าบวชหกพันเพื่อจัดงานบวชแต่ไม่มีเงินเลยไม่ได้บวช
แต่ความจริงชาวบ้านบอกไม่ใช่หรอก คือทางวัดเขาตรวจปัสสาวะก่อน
ปัสสาวะสีม่วงเขาก็ไม่ให้บวชเพราะเสพยาเสพติด
แล้วตอนที่ไปก่อเหตุก็ไปเสพกัญชาด้วยอ้างว่าผู้เสียชีวิตมาต่อว่าเขาก่อน
ก็เลยบันดาลโทษะไปฆ่าเขาจากการสืบประวัติเบื้องต้น
พบว่าเคยต้องคดีรักทรัพย์ด้วยนะครับแล้วก็คดีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
นี่ฮะ ส่วนเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ตำรวจบอก เดี๋ยวจะขยายผลต่อให้
ของที่สพแก่งโสภา โอ้โหพิษภัยของยาเสพติดค่ะ ครับ